ก็คือ ข้อที่จริงเลยเนี่ยที่ที่ ทหารประสบกันอยู่ตอนนี้ก็คือว่า
หลังจากที่มันจะมีประมูลหลายเจ้าครับ สมมุติว่าเราไปต้องการไปซื้อบ้าน ซื้อบ้านเป็นโครงการของทหารเนี่ย มันก็จะมีโครงการ
ที่นี่อยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ครับ ก็คือโดยโดย ผู้บังคับหน่วยอาจจะเป็นผู้ดำเนินการเองแล้วก็มีเครือญาติ ครับ

ค้าด้วยก็คือใช้บริการเพราะว่า เห็นว่า ตัวเองเนี่ย สามารถกู้กู้ได้แล้วก็ง่ายในการเซ็น เซ็นเอกสารต่อต้องขึ้นตรงกับผู้บังคับบัญชาโดยตรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ

ทีนี้เราก็จะได้เงินทอนมาทำบ้าน แต่ปัญหาของจากคือเนี่ยมันมาจากประเด็นที่ว่า พอสร้างบ้านเนี่ย ไม่ใช่แค่จากคนเดียวนะครับ คนอื่นก็ พอ ช่วงระหว่างการสร้างบ้านเนี่ย เขาก็จะเอาช่างมาทำ ก็เอาช่างมาทำบางบางรายเนี่ยเจอชนิดที่ว่ายังไม่ได้บ้าน

ยังไม่ได้บ้านทำสัญญาอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว บางรายก็ ทำบ้านไปแล้วแต่ว่า ในสัญญาการทำเนี่ย ดีเลิศเลย อย่างโน้นอย่างนี้แต่ว่า บ้านทำยังไม่เท่าไหร่ แตกร้าวแล้วพังแล้วจากก็ประสบปัญหาเรื่องนี้ยังไม่ได้บ้าน ก็คือบ้านก็ ทั้งเงินทอนที่สำคัญเงินทอนที่ต้องใช้จ่ายไปเพราะมันกู้แล้วนี่ครับ

มื่อกู้ไปหนึ่งล้านห้าแสนบาทแล้วทีนี้เงินทอน กติกาก็คือว่าถ้าสร้างในที่ดินตัวเองเนี่ย เขาจะทอนให้ ห้าแสนแต่ถ้า เป็นที่ของหลวงอะไรที่เขาจัดสรรให้เนี่ย เงินมันจะหายไปแสนหนึ่งก็คือได้สี่แสน ครับ

ก็คือน้อง จักรเนี่ยจะ ต้องได้คืนสี่แสนถูกไหมครับอ่าหมดครับ
ใช่ใช่จากจะต้องได้คืน ทีนี้คนที่ประสบปัญหาก็คือ ระดับข้าราชการชั้นผู้น้อยทั้งหมดเลยที่ที่มีปัญหาอย่างเงี้ยแต่คนอื่นไม่กล้าครับเพราะว่ามันเป็น วงการทหารมันมันล้วงลึกไม่ได้ มันร้องเรียนไม่ได้ครับการร้องเรียนจะต้องร้องเรียนด้วยตัวของคุณเองเท่านั้นและก็ต้องลงชื่อ จะรวมตัวกันร้องเรียนไม่ได้ ทหารมัน
จ่ายค่าหัวคิวไก่จ่ายค่าหัวให้ช่างบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่างสมมติว่าเขาประมูลมาสองแสนอย่าง
เขาก็ต้องต้องการกำไรถูกไหมครับ เขาจะต้องหัก สองสองแสนอาจจะไม่ได้จริง ครับ
ตามสองแสนอาจจะซื้อวัสดุไม่ตรงตาม ที่ต้องการ ทีเนี้ยครับ
เงินส่วนนี้มันก็ต้องแบ่งกันหลายคนมันก็ต้องชัดหน้าไม่ถึงหลัง
เพราะมันโกงมาหลายคนแล้วไง อ่าคนนี้ก็ทวงคนนั้นก็ทวง ครับ
พอดึงคนนี้มาคนนี้มาระบบ มันเลยล่มพอล่มแล้วก็โกงกันมันก็ทอด